คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์สะเทือนใจที่เกิดขึ้นนะคะ
กรณีมีรถหกล้อพุ่งชนรถตู้ที่จอดเสียอยู่ข้างทางนะคะ
บนถนนบุรพาวิถีจนทำให้ทีมแพทย์ที่ออกมายืนอยู่นอกรถครับ
เพราะว่ารถตู้จอดเสียอยู่เนี่ยเสียชีวิตถึงสี่คน
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งคนนะคะ
ตำรวจฉะเชิงเซาได้แจ้งข้อหาคนขับรถหกล้อ

เป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งญาติของผู้เสียชีวิตได้เดินทางไปรับศพด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ญาติของนายสุพัฒน์ หวังพิทักษ์วงศ์ นางสาวกัญญาพัฒน์ แก้วบรรจง
นางสาวปรางทิพย์บุญสถิตและนางวรณิตหงษาชาติ
ผู้เสียชีวิต สี่ คน จากเหตุการณ์รถบรรทุก หก ล้อ
พุ่งชนท้ายรถตู้ทีมแพทย์บนทางด่วนบุรพาวิถี
เดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลบางปะกงท่ามกลางความโศกเศร้า
ในแพทย์สิทธิวัฒน์อินทรขาว หรือหมอแบงค์อายุ สามสิบเจ็ด ปีผู้รอดชีวิต
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุได้พาคณะแพทย์เดินทางกลับจากผ่าตัดผู้ป่วยรายหนึ่ง
พัทยามุ่งหน้ากลับกรุงเทพ
แต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุเครื่องยนต์ของรถตู้เกิดขัดข้อง
ก็เลยจอดรถริมทางเลนซ้ายสุดพร้อมเปิดสัญญาณไฟขอทางเอาไว้
ส่วนคนที่อยู่ในรถก็ลงมายืนรอด้านข้าง
ระหว่างนั้นค่ะมีรถบรรทุกหกล้อวิ่งมาในเลนซ้ายด้วยความเร็วสูง
พุ่งชนท้ายรถตู้อย่างจังทำให้คณะแพทย์ที่ยืนอยู่
กระเด็นไปคนละทิศละทาง นายสุพัฒน์กระเด็นตกไปข้างล่างทางด่วน
ส่วนรถเก๋งอีกคันที่ขับตามมาเบรกไม่ทันจึงชนซ้ำ
นางสาวแสงทองอัศวธรรมวงศ์ก็บาดเจ็บสาหัสนะคะ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสี่คน
ตำรวจสอบปากคำนายเกรียงไกรถาใบอายุ สามสิบแปด ปี คนขับรถหกล้อ
ก็ทราบว่าขณะขับรถไปส่งสินค้าที่กรุงเทพขับตามรถตู้มาคันหนึ่ง
ที่วิ่งอยู่เลนซ้ายสุดแต่พอถึงที่เกิดเหตุ
รถตู้หักเข้าเลนกลางอย่างรวดเร็วทำให้มองไม่เห็นรถตู้ของคณะแพทย์
ที่จอดเสียอยู่ข้างทางก็เลยพุ่งชนท้ายอย่างเต็มแรงค่ะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต